ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เวลาที่เราขับรถเราก็อยากจะมีการเพิ่มความเป็นสิริมงคลความอุ่นใจก็จะบูชาพระ
แต่ที่รถคันนี้ไม่ได้บูชาพระแต่บูชาเจ้าตัวนี้ค่ะ

ดูค่ะคุณคือปกติรถหลายคันนะ
บางคันเขาก็อาจจะบูชาบางคันไม่บูชาว่ากันไป
แต่ว่าคันนี้เขาบูชานกค่ะ
คือปกติดิฉันเห็นตุ๊กตาหน้ารถคอดึกอย่างนี้เหมือนกัน แต่นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาไงน้องใบ

หน้ารถหน้าคอนโซลรถหรือเอ๊ะมันจะเป็นการเลี้ยงนกในแบบใหม่

ได้เหรอคะแต่ว่าชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นขำกันไป
บอกนี่เหรอมิติใหม่ของการเลี้ยงบางคนสนใจเฮ้ยนี่มันนกอะไร

เจ้าของคลิปบอกว่านี่น่าจะเป็นนกปลอดนะคะ

ไม่ใช่ประหลอดแบบนั้นคุณชนะ
เออมันเป็นชนิดของนกนกตัวเล็กที่ร้องเพลงเพราะ

คุณไม่สนใจดิฉันเลยคุณชนะ
เออเอายังไงขอบคุณเจ้าของคลิปคดีด้วยนะคะ
แต่ว่าไปเปิดดูน่าจะเจอแน่นอน
ไปได้เหรอนกอยู่ในรถแบบนี้
นั่นสิคุณลองดูไหมเลี้ยงนกบ้าง